ชัยภูมิค่ะแหมเทศกาลมันคู่กับแอลกอฮอล์น่ะเนาะ
นั่งตั้งวงกินเหล้ากันไอ้ตอนเริ่มชนแก้วกันแรกแรกอะ
มันก็เฮฮา สนุกสนานดี หลังๆความในใจมั่งละสิ่งที่คิดครับ
หรือว่าบางทีไม่รู้จินตนาการมันเริ่มออกมาเรื่อย
สุดท้ายพูดไม่เข้าหูกันฟันกันตายอีกแล้วนะคะ
สพทรัพย์ใหญ่ค่ะตรวจสอบเหตุชายถูกฟันได้รับบาดเจ็บ
สาหัสขออภัยไม่ตายนะคะเกือบตายค่ะ
เพราะอาการคือสาหัสเลยเพราะโดนฟันเข้าไปที่คอคอเกือบขาดอะ
นี่ค่ะนายพีระอินทนูนะคะอายุเจ็ดสิบสองปีเรียกลุงพีระก็แล้วกันนะ
จมกองเลือดร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะคะ
ตรวจสอบเนี่ยมีแผลที่ไทยทอยสองแผล
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทรัพย์ใหญ่เป็นการด่วนเลยนะคะ
เพราะว่าอาการสาหัสมากเสียเลือดเยอะมาก
คนก่อเหตุคือนายประวิงนะคะสภาพคือเมายับเลยค่ะ

มันคงง่วงมากอะค่ะเพราะว่าน่าจะดื่มไปเยอะนะคะ
ตำรวจก็ไปตามจับได้คาบ้านพักเลยอะ
อยู่ตรงข้ามหลังเกิดเหตุแค่ห้าสิบเมตรเอง

มีดตัดอ้อยเขาให้ตัดอ้อย
นี่จะไปตัดคอเขาซะแล้วนะคะ
คุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักก่อนเลยละกัน
ได้คุยกับภรรยาคนเจ็บนะคะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
สามีกับนายประวิงนั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน
ก็ลูกหลานมาเยี่ยมเนอะก็เลยนั่งตั้งวงดื่มเหล้าช่วงสงกราน

ประวิงจริงอายุน้อยกว่าแต่มีศักดิ์เป็นอานะครับ

อยู่ ประวิงเดินไปหน้าบ้านจะขึ้นรถกลับ
แต่สามีเดินตามออกมาแล้วก็ต่อว่า
รวมถึงถีบเข้าไปที่เอวของประวิงครั้งหนึ่ง
ประวิงเลยคว้ามีดที่วางอยู่ตรงที่พักเท้ารถจักรยานยนต์

แล้วก็ขี่รถกลับบ้านนอนค่ะ

ตอนที่อยู่น่ะมีสองคน

ทางนี้เดี๋ยวตำรวจก็ได้มีการแจ้งข้อหาแล้วนะคะ

แล้วก็ส่งตัวฝักขังศาลจังหวัดชายภูมิเรียบร้อยค่ะ